คุณผู้ชมค่ะไหนก็พูดถึงเรื่องหนุ่มโสดขอให้อีกหนึ่งคนละกัน
สำหรับหนุ่มโสดคนนี้อาเล็กธีรเดชค่ะ
ปีนี้อายุครบสามสิบสองปีแล้วและแน่นอนมีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ
มาเริ่มกันเลยละกันนะคะก่อนอื่นก่อนใดเลย
มาเริ่มกันที่เซอร์ไพรส์แบบยักษ์ใหญ่จุใจเลย

คือใครผ่านไปผ่านมาเห็นแน่นอนใหญ่มาก
แล้วก็มีการแปะป้ายอวยพรวันเกิดท้ายรถตุ๊กด้วยนะ
ไม่พอค่ะมีป้ายที่คาดแก้วน้ำให้ด้วยน่ารักมาก

ด้วยการตามไปถ่ายรูปถึงที่เลย
ทำให้ฉันตรงไหนเดี๋ยวฉันไปตรงนั้นนะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลย

ใครที่เป็นแฟนคลับอาลงอเล็กเนี่ย
ได้พบปะกันไปนะคะเรียกกันว่าคุยกันจนเสียงแหบเสียงแห้งเลยคุณผู้ชมค่ะ
นั่นคือแฟนคลับเซอร์ไพรส์มาต่อกันที่เซอร์ไพรส์ตัวเองกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ด้วยความเป็นคนโสดใครจะถือเค้กมา happy birthday คุณผู้ชมค่ะ
เอางี้นี่ถ่ายคลิปไปเลยเค้กเนี่ยไปซื้อมาเอง
คือเวลาเขาจะเตอร์ไพรส์เป่าเค้กกันเขาปิดไฟใช่ไหมคุณ
แบบแฮปปี้เบิร์ตเดย์เดินไปปิดไฟเอง
จุดเทียนเองเซอร์ไพรส์เองร้องเพลงเอง

บันเทิงไทยรัฐก็ขอร่วมอวยพรวันเกิดให้หนุ่มอเล็ก
โด่งดังปังเวอร์แล้วก็มีคนรักเยอะนะคะ
คุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงอีกหนึ่งคนเกิดวันนี้เหมือนกัน

สาวพลอยเชอร์มานนั่นเองค่ะนี่มัมพลอย

แจ๊คยังแฮปปี้หลั่นล้าอยู่ที่อเมริกานะจ๊ะ
ปีนี้นะคะอายุครบสามสิบเก้าปี
แล้วบอกเลยปีนี้เป็นการฉลองวันเกิดที่แบบอุ๊ยเสียวสุดเลยนะ
ขึ้นนุ่นฮออยู่บนท้องฟ้าค่ะบิน
นี่วนรอบไปนี่เลยนะคะนี่อะไรนะ อะไร
เทพีเสรีภาพเป็นไงวิวดีชีวิตมันปังนะคะ
ฉลองไปเลยสามสิบเก้าแล้วไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ

น้องสนิทน้องคนสนิทน้องคอดีน
เออนะคะเรียกว่าน่ารักน่าชังนะคะ
แล้วก็บันเทิงไทยรัฐขอให้คุณพลอยมัมพลอยมีความสุขมากด้วยนะคะ